ปีนี้เป็นปีของข่าวครูกับนักเรียน ค่ะ
เมื่อวานก็เรื่องให้เข้าแถวใช่ไหม

แน่น เสียงดังปัก
เขาบอกว่าทั้งดังทั้งแรง

คุณครูเหนียวแขนทุบลงไปกลางหลังนักเรียนครับ

หลังจากทุบไปหนึ่งปักแล้วก็ยังยืนคุยโทรศัพท์
อยู่ข้างนักเรียนชายคนนี้อีกพักใหญ่

เหมือนจะมีความผิดอะไรสักอย่างแหละ

พอครูคุยไปพักสักพักหนึ่งแล้วก็กำมือทุบปักลงมาอีก
ที่หลังของเด็กอีกตัวโยนเลยต้องแรงล่ะนะฮะตัว

น้องเขามีความผิดเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน
แต่คุณครูนะครับจะลงโทษด้วยความรุนแรงแบบนี้นะฮะไม่เหมาะสมนะครับ
ก็ยังมีหลายวิธีที่จะลงโทษเด็กแบบนี้ที่ไม่ใช้ความรุนแรงครับ
คลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ลงทวิตเตอร์
บอกว่าเป็นโรงเรียนแถวย่านอุดมศุกร์ครับ
คุณครูเนี่ยโทรคุยกับแม่ของเด็กนะครับแล้วก็ทุบหลังเด็ก
หลายคนเห็นคลิปนี้ต่างประนามคุณครูบอกว่าลงโทษเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
บางคนบอกว่ารับได้นะกับการลงโทษ
แต่ว่าตีมือก็พอมั้งนะฮะไม่เห็นต้องทุบหลังกันแรงขนาดนี้
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเชื่อเหลือเกินว่า
จะมีคนออกมาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียน
หรือว่าปฏิกิริยาจากกระทรวงศึกษาธิการครับ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันหมดยุคแล้วกับการทำโทษเด็ก
บางทีการทำโทษเด็กมันมีเส้นบางอยู่นะ
ระหว่างการทารุณกรรมกับการทำโทษเด็ก
เพราะฉะนั้นแล้วทางกฎกระทรวงเองก็ชัดเจนเลยว่า

คือให้ว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนอะไรกันว่ากันไป
แต่ว่าเรื่องของการใช้ความรุนแรงไม่ได้นะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับ